ผู้หญิงชาวต่างชาติคนหนึ่งเธอไปเช่าคอนโดอยู่

เธอต้องการจะไปเล่นที่สระว่ายน้ำ
แต่พนักงานไม่ให้เล่นเพราะว่าเป็นช่วงของโควิดสิบเก้า

ไม่ได้ถุยแต่มันเป็นอาการของคน

ฉันทำไมหรอ คุณไปฟังตรงนั้นคุณจะรู้ มันก็ได้ยินเมื่อกี้ก็ไปเสิร์ฟอาหารหนูก็ได้ยิน แล้วก็มี แต่แต่มันไม่ได้เสียงดัง
เพราะว่า กี่คนแล้ว เป็นร้านอาหาร มีคนมันมีคนแล้ว Don't you talk to me that way. น้ำลายอะ Yeah.
อุ้ย หยาบคาย ตลกอะ ไม่ชอบ
เขานี่มีสิทธิ์พูด
นี้ก็มีสิทธิ์พูด คนนี้มีสิทธิ์พูด
แล้วยังไง คนนี้มีสิทธิ์พูดเหมือนกันนะ
คือผู้หญิงคนนี้อายุเยอะแล้วล่ะครับ
แต่เป็นชาวต่างชาติแต่อยู่เมืองไทยนานถึงพูดภาษาไทยได้ชัดเจนขนาดนี้
นะแต่ดูพฤติกรรมตอนแรกก็เหมือนแบบเหมือนถุยน้ำลายนะ
แต่ภายหลังเขาบอกว่าเขาไม่ได้ถุยมาเป็นอาการของคนแก่
เวลาพูดน้ำลายจะกระเด็นอะไรอย่างเงี้ฮะ ไม่ใช่แล้วล่ะพี่ยิน
เสียงไม่ใช่แล้วล่ะ เหมือนเขาแบบตั้งใจใช่ไหม
แล้วก็จังหวะที่ไม่ให้ลงเล่นน้ำก็ลงไปเล่นน้ำแล้วก็สาดน้ำ
ใส่พนักงานด้วยนะครับเนี่ยฮะก็คลิปตามที่บอกเลย
คุณผู้ชมครับผู้จัดการร้านชื่อว่ากวินธิดาเขาเล่าให้ฟังเพิ่มเติม
ว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นสิบเมษายนคือทางคอนโดเนี้ยประกาศชัดเจนว่า
ขอความร่วมมือไม่ให้ผู้พักอาศัยลงเล่นสระน้ำในช่วงนี้เพราะมี
โควิดสิบเก้าระบาดแต่ผู้หญิงคนนี้อายุเจ็ดสิบสี่ปีแล้วนะฮะ
เป็นสัญชาติอเมริกันนะฮะพยายามจะลงไปเล่นน้ำอยู่บ่อยครั้ง
ทางร้านก็ห้ามแล้วห้ามแล้วเธอก็ไม่พอใจครับนะฮะ
อะโวยวายอยู่บ่อยจนกระทั่งวันที่เกิดเหตุเนี่ย
ระหว่างที่เธออยู่ที่ร้านร้านนี้อยู่ใต้คอนโดแล้วร้านมันติดกับสระว่ายน้ำพอดี
ในร้านก็มีการเปิดเพลงเบาคอนะฮะหญิงคนนี้ก็เดินปรีเข้าไป
นะฮะพยายามจะทำร้ายเธอด้วยซึ่งน้องสาวเนี่ยก็เป็นพนักงานของร้าน
ก็เข้าพยายามไปห้ามแต่ถูกผู้หญิงคนนี้ดุด่าแล้วก็ถมน้ำลายใส่นะฮะ
หลังเกิดเหตุก็ไปแจ้งตำรวจตำรวจก็มาพูดคุยทำความเข้าใจ
กับคู่กรณีถึงหน้าห้องนะซึ่งหญิงต่างชาติคนนี้ยืนยันว่าตัวเองไม่ผิด
และเธอเองก็ไม่ได้ถุยน้ำลายใส่พนักงานด้วย
ไปดูจังหวะที่ตำรวจไปหาเธอหน่อยนะฮะ
มีมีคำแจ้งมาว่า ทางคุณน่ะ ไปถุยน้ำลายใส่หน้าเขา วันนี้ ไม่ ฉัน มันเป็นแกมันแก ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ และโควิดด้วยช่วงนี้โควิดนะครับ ต่อไปแต่เขาไม่สนใจเขาไม่สนใจโควิด เขาไม่ได้ใส่นะ ฟัง ฟังก่อนฟังก่อน ต่อไปตำรวจขอร้องนะว่าอย่าไปถุยน้ำลายลงพื้นหรือ แต่วันนี้ เป็นต้นไป แน่นอนแน่นอน ของจริงๆพฤติกรรมเธอก็ไม่เหมาะสม
แต่ดูแล้วก็น่าเห็นใจอาจจะอายุเยอะแล้วนะฮะ
คุณผู้ชมแล้วก็อาจจะควบคุมตัวเองไม่ได้ด้วยหรือเปล่านะฮะ
จริงแล้วหลายเดือนที่ผ่านมาทางร้านเองเขาบอกว่าต้องอดทนกับพฤติกรรมของหญิงต่างชาติคนนี้
เพราะว่าคือเขาอ้างว่าเขาเป็นภรรยาของนักการเมืองคนดังในภาคอีสาน
แล้วก็เคยเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยชื่อดังแล้วก็เคยทำงานเป็นเจ้าหน้าที่ของสหประชาชาติซะด้วย
นะฮะคนอื่นก็เลยไม่ค่อยอยากจะไปยุ่งอะไรกับเธอเท่าไหร่นะครับนะฮะ
ผู้หญิงคนนี้เขาบอกว่าอ้าวก็อีกฝ่ายนึงเปิดเพลงเสียงดังทำไมล่ะ
มาเช่าคอนโดอยู่อยากจะพักผ่อนมาอยู่ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนแล้ว
ก็ว่ายน้ำตลอดต้องทำกายภาพบำบัดตัวเอง
แต่พอมาว่ายน้ำทางร้านเปิดเพลงเสียงดังรบกวนอ้าวแต่สระว่ายน้ำมันอยู่ข้างร้านไง
นะฮะเธอก็โมโหก็เลยเดินไปต่อว่าแต่ก็ยืนยันว่าไม่ได้ถุยน้ำลายใส่
เป็นอาการของคนแก่และเวลาพูดน้ำลายจะกระเด็น
นักข่าวเรานั่งพับเพียบคุยกับผู้หญิงคนนี้ริมสระว่ายน้ำเลยเอาไปฟัง
ขอให้ ลดเพลงอ๋อแต่ เสียงดังน้อยลงเพราะว่าอยู่นี้จะใจเย็น
ได้ยินคือมันรำคาญมัน รำคาญเพราะว่าอยากจะสบายสบาย อยากจะเล่นน้ำสบายสบาย
แต่ร้านข้างเนี่ยเปิดเพลงเสียงดังมารบกวนความสบายของเขาแหละว่าอย่างนั้น
คุณผู้ชมตัดสินเองแล้วกันว่าใครผิดใครถูก
ล่าสุดนิติบุคคลของคอนโดกำลังพิจารณาว่าจะทำยังไงกับปัญหาที่เกิดขึ้นกับผู้หญิงคนนี้ดีนะฮะ
เพราะคือที่ปิดสระเพราะอะไรมันก็โควิดไงมันมีเรื่องของโควิดมาเกี่ยวข้อง
แต่เธอก็ไม่ยอมจะเล่นน้ำอะไรแบบนี้แล้วก็ไม่ยอมให้ทางร้านที่อยู่ใกล้คอนโดเนี่ย
ที่อยู่ตรงสระว่ายน้ำเนี่ยเปิดเพลงด้วยเพราะว่ารบกวนอารมณ์สบายๆของเธอเวลาลงไปเล่นน้ำนะฮะ
ลองหาวิธีการจัดการ ระยองครับ นี่ที่ไหนนะคะที่ไหนนะคะที่ไหนนะคะ เออต้องไปดูคำสั่งของทางจังหวัดที่เขาออกมาว่าเขาปิดสระว่ายน้ำหรือเปล่า
ถ้าฝ่าฝืนคำสั่งเนี่ยกลายเป็นว่าฝ่าฝืนคำสั่งเจ้าพนักงานแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมายได้นะคะ